ตามความคืบหน้ากันหน่อยที่เล่าไปว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครราชศรีมาที่ผู้ใหญ่บ้านฆ่าลูกบ้านตายอะค่ะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็อ้างว่าสาเหตุก็คือลูกบ้านคนนี้มาขอรับของแจกที่คนใจบุญมาแจกของในช่วงโควิดสิบเก้า
ก่อนเวลานัดกันไว้จะแจกของตอนเที่ยง แต่ลูกบ้านคนนี้มาก่อนแล้วก็เอะอะโวยวายไม่ยอมก็เลยทะเลาะกันถึงขั้นผู้ใหญ่บ้านเอาปืนมายิงลูกบ้านตาย ครับ
แต่วันนี้ที่ต้องตามต่อก็เพราะว่าลูกบ้านชาวบ้านในพื้นที่คนอื่นเขาบอกว่าโอ้โหนิสัยใจคอของผู้ใหญ่บ้านคนนี้
มันเขาชอบยิงปืนเขาชอบพกปืนแล้วมันมีนิสัยอีกแบบนึงอะที่คำกล่าวอ้างของผู้ใหญ่บ้านที่บอกแบบเนี้ยลูกบ้านเขาไม่เชื่อกันชาวบ้านเขาไม่เชื่อกันอันนี้คือจุดที่พบศพผู้ตาย
นายวินัยจินตบุตรหรือผู้ใหญ่จ่อยนะคะนี่คือผู้ก่อเหตุนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมายิงนายบัวพารุ่งเรืองหรือในปองอายุสี่สิบเอ็ดจนเสียชีวิต ที่อ้างว่าไม่พอใจว่าผู้ตายมาขอรับของแจกก่อนเวลากำหนดนะคะ ทีนี้ค่ะวันนี้พันตำรวจเอกชูสิทธิ์หล่อแสงผู้กำกับสภ.หมูศรีก็ลงพื้นที่ไปนะคะบ้านตะเคียนงามหมู่แปดที่อำเภอปากช่องไปตรวจสอบ
เพิ่มเติม ประเด็นที่ตำรวจขอไปตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมก็เพราะว่า จากพยานหลักฐานที่ตำรวจเขารวบรวมมาเนี่ยมันไม่ตรงกับคำให้การของผู้ใหญ่จ่อยเลย เดี๋ยวมาดูหน่อยนะคะที่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบจุดแรกหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งเป็นจุดที่ผู้ใหญ่จ่อยอ้างว่าทะเลาะกับผู้ตาย อ้างว่าผู้ตายชักมีดมาขู่ระหว่างมารอรับของแจก มารอรับ ครับ
แจกก่อนเวลากำหนดแล้วก็เลยทะเลาะกัน จากการสอบถามเจ้าของรีสอร์ทตรงนี้ค่ะเขาให้ข้อมูลว่า คือเขาแจกของให้กับชาวบ้านในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะผู้ใหญ่บ้านแค่มาช่วยจัดระเบียบแถวเรื่องของการเว้นระยะห่างอะไรต่างๆผู้ตายเขามาที่รีสอร์ทแห่งนี้เป็นประจำมาเอากล้วยไม้ป่ามาขายเมื่อวานนี้ผู้ตายพาลูกชายมารับของแจกตอนสิบโมง

สอดเขาเล่าให้ฟัง นอกจากนี้ค่ะพี่สาวของภรรยาผู้ใหญ่บ้านนางคำปานเขาเล่าให้ฟังว่าผู้ใหญ่จ่อยเป็นน้องเขยชอบดื่มเหล้าเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่ชอบดื่มเหล้า แล้วพอเวลาเมาชอบไปหาเรื่องทะเลาะกับลูกบ้าน ชอบพกปืนด้วยยิงปืนขึ้นฟ้าบ่อครับ ยด้วยเวลาเมาทีไรก็ยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นประจำชาวบ้านที่มีปัญหากับผู้ใหญ่จ่อยก็คือ

ก็ไม่มีอาการบ้านะ แต่ว่าบ้าก็ไม่บ้านะคุยรู้เรื่องอยู่นะ อืม เหล้าแกก็ไม่ทาน ครับแล้วผู้ใหญ่ล่ะครับนี่เป็นคนยังไง แกผู้ใหญ่แกก็คนชอบกินเหล้าแหละป้าก็จัดของช่วยเขาอยู่นั่นแหละ ปองเขาก็มามาป้าก็บอกว่าปองกลับบ้านก่อนเดี๋ยว ห้าโมงครึ่งค่อยออกมาแล้วพาเมียออกมาด้วยป้าจะขอให้เขาสองชุดถ้าเขาไม่มีข้าวหุงวันนั้นป้าเห็นเขาซื้อข้าวไปสองโลใช่ไหม เขาก็เดินกลับมาดีๆแล้วล่ะเขาก็
มามาทะเลาะกันอยู่นี่ก่อน ครับ อาจจะเอาเอาปืนมาอาจจะเจอมามาเจอกันตรงนี้ ครับ
ขับออกไปสักพักหนึ่งอะแป๊บเดียวอะ ก็ได้ยินเสียงปืนป้าในใจป้านึก
ว่าต้องมีเรื่องอะไรกับไอ้ปองคนนี้เพราะว่าประจำใช่ไหม
ทุกครั้งที่มีอะไรก็ชอบยิงปืนลูกสาวก็ไม่
ชอบใช่ไหมล่ะคนเราเป็นผู้นำเขาป้านี่กลัวเลยอะ
กลัวมาถูกลูกหลานเนี่ย ไม่คิดว่าจะยิงคนตายอะ
ก็คิดว่ายิงปืนขึ้นฟ้าหรือว่าอะไรนี่แหละ
เพราะว่าช่วงเวลานั้นมันใกล้ถึงเวลาที่เขาจะมาแจกของ
คนนู้นคนนี้เขาก็ขี่รถผ่านมาก็ชะลอ

ผู้ใหญ่เขาไปเขาก็ไปดูอยู่แล้วแหละ

แต่ถามว่าตะปองไปก่อกวนไปชักมีดใส่มันเป็นไปไม่ได้หรอก
คนแบบนั้นไม่ใช่ว่าคนบ้าเสียประสาท
คือคนพูดด้วยปกติรู้จักทุกคน
รู้จักหมดว่าใครเป็นใครอะไรยังไงคุยรู้เรื่อง

แต่เขาเป็นคนประเภทอย่างนั้นบุคลิกอย่างนั้นไง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวได้คลิปวิดีโอที่ญาติของผู้ตายเขาบันทึกเอาไว้
ตอนที่ตำรวจไปจับผู้ใหญ่บ้านหลังที่ก่อเหตุนะคะ
ทางญาติก็สอบถามผู้ใหญ่บ้านถึงสาเหตุที่ฆ่าในบัวพา
ดูเหมือนว่าตอนแรกผู้ใหญ่บ้านเขาจะพยายามปฏิเสธ
ส่วนอีกคลิปค่ะเป็นคลิปที่ลูกชายวัยแปดขวบ
ได้อธิบายให้ญาติญาติฟังว่าผู้ใหญ่จ่อยได้มาก่อเหตุยิงพ่อของเขา
ตอนที่เดินอยู่ข้างถนนกับลูกชายกำลังเดินกลับบ้านนะคะ
แล้วแล้วก็หันปืนมายิงโดยที่ไม่ได้เรียก แล้วก็ชักปืนยิงนะครับ อ๋อหันปืน อ๋ออ๋อไอ้จอยขี่รถมาอย่างนี้เหรอ แล้วแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวมาแล้วก็
จากตรงนี้ไหม อ๋อดอกไม้สีเหลืองแต่พ่ออยู่ตรงนี้เลยโอ้มันก็ยิงแม่นเลยอ๋อแซงมาเลี้ยวมานี่เลยนะได้ยิน ดอกไม้สีเหลือง
คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้คุยกับพี่สาวของนายบัวพาผู้เสียชีวิต
นะคะนางพิสมัยเธอก็บอกว่าพอรู้ว่า
น้องชายถูกยิงตายกลางถนนเนี่ยนะก็พากันออกไปดู

แต่พอลองนึกว่าใครเป็นคนก่อเหตุก็นึกขึ้นได้ว่าคู่อริของน้องชาย
ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละและสุดท้ายมันก็เป็นความจริงจริงจริง
ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนก่อเหตุหลังเกิดเหตุก็เลยถามหลานชายวัยแปดขวบ
ก็คือลูกของผู้ตายนะคะที่ไปรับของแจกพร้อมกับพ่อของเขา
หลานก็ยืนยันว่าระหว่างที่ไปรอรับของ พ่อกับผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ทะเลาะกันตั้งแต่ตอนนั้นนะ
เพียงแต่ว่าถูกผู้ใหญ่บ้านสั่งให้กลับบ้านไปก่อนแล้วค่อยมาใหม่ตอนเที่ยง
เขาก็กลับเขาก็ไม่ได้ดื้อเขาก็กลับ
ระหว่างทางกลับผู้ใหญ่บ้านตามมายิงตายเฉยเลย
ก็เลยตามมายิงเนี่ยนะไม่จริง ไม่จริง
ตอนนี้ครอบครัวก็ไม่สบายใจกลัวว่าผู้ใหญ่บ้านจะได้รับการประกันตัวออกมา
ผู้ใหญ่จ่อยบอกว่าเขายังไม่แจกให้กลับบ้าน เขาก็เลยกลับกลับมาคันนี้เขาบอกว่าผู้ใหญ่จ่อยน่ะขี่รถมาบ้าน มาบ้านแล้วก็กลับไปกลับไปเห็นเขา ก็เลยยิงเลย ก็ไม่ได้โต้เถียงอะไรกันเลย เหมือนเขาเคืองแบบเขาบอกแล้วก็ น่าจะจบแต่เขาไม่จบเขาไปเอาปืนมายิง ค่ะแต่มันมันทำเกินไปนะคะ
มันอันตรายค่ะก็ที่แรกอะเอ๊ะมันเป็นใครนะเพราะว่าน้องก็ไปรีสอร์ทเนาะ
ก็ไม่คิด แต่มาอีกทีมันก็น่าจะเป็นคนเดียวนี่แหละ ค่ะ
แต่แต่ดีที่ว่าเขามีลูกไป ถ้าไม่มีลูกก็เหมือนเราจับใครไม่ได้
พี่สาวอีกคนของนายบัวพาผู้เสียชีวิตค่ะนางสาววาสนาก็บอกว่า
พอรู้ว่าผู้ใหญ่บ้านก่อเหตุเนี่ยก็รีบไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเลยนะ
ไปถามว่าฆ่าน้องเขาทำไมแต่ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านปฏิเสธนะคะ
แล้วก็โยนความผิดไปให้น้องเธอว่าน้องเธอเนี่ยพยายามจะแทงผู้ใหญ่บ้าน
จริงแล้วปกติเนี่ยค่ะน้องเธอเนี่ยก็ชอบเล่นโซเชียลนะ
เวลาไปรับของแจกจากใครก็จะโพสต์ลงโซเชียล
เมื่อวานนี้น้องก็ถ่ายรูประหว่างไปรอรับของแจก
แล้วก็โพสต์ลงสตอรี่ ก็ในรูปจะเห็นผู้ใหญ่บ้านยืนอยู่ด้านหลังของแจก
คาดว่าไม่แน่ใจว่าทั้งคู่จะมีปัญหากันตั้งแต่ตรงนั้นหรือเปล่า
นี่นะคะที่เขาลงสตอรี่เอาไว้

เพราะว่าพี่สาวคนนี้แกจะอยู่บ้านตลอด

ตัวเล็กกับเมียมัน

ตำรวจสพหมูศรีก็ควบคุมตัว

แล้วก็ฝักขังสารจังหวัดศรีคิ้ว
ครอบครัวก็มาให้กำลังใจแล้วก็ยื่นขอประกันตัว
เบื้องต้นผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ตำรวจคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนค่ะ

โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะญาติเตรียมนำมาประกอบพิธีทางศาสนาในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชม